ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
คุณหนิงร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน ต้องอย่างนี้ ต้องอย่าง นี้นะคะร้องได้แบบนี้ค่ะเพลงแรกรับแล้วคุณผู้ชม ห้าพัน บาท สำเร็จแล้ว ร้องได้ครับ ห้า พันบาท
ครับ
สร้างความมั่นใจให้กับคุณหนิงแน่นอนนะครับ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงของคุณก๊อตนะครับ

เป็นเพลงที่ดังมากค่ะเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
นะครับนานทีเดียวเป็นเพลงเอกนำร่องเลยของอัลบั้ม
ชุดลูกทุ่งไทยแลนด์สองนะฮะแล้วก็กลายเป็นเพลงโชว์ที่ทำให้คุณก๊อตเป็นเจ้าชายลูกทุ่ง
ค่ะ นี่ ผ่านไปแล้วเรียบร้อยดีใจจังเลยดีใจไหมคะ มาจนถึงปัจจุบัน นะครับ
ดีใจครับที่ตอนนี้ยังไม่ต้องกลับบ้านมือเปล่าครับ มีติดมืออยู่ห้าพันแล้วครับ ค่ะ ไม่มือเปล่าแน่นอน
ติดมืออยู่ห้าพันแล้วตัวช่วยก็ยังเหลือครบสามตัวช่วยเลยนะคะกำลังใจมาเต็มเปี่ยม
มั่นใจทีเดียวนะฮะและตอนนี้นะครับเราก็มีสิ่งดีให้กับคุณหนิงนะครับ
นั่นก็คือรายการของเราหมดเวลาลงคุณหนิงได้พักนะฮะถือว่าได้เปรียบเลยนะครับ
ได้ร้องเพลงที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยดีกว่าบางคนนี่พอขึ้นมาแล้วเวลาหมด เออ
โอ้โหอันนั้นอันนั้นเรียกว่านอนไม่หลับไปอาทิตย์หนึ่งครับ ปวดเลยนะปวดหัวใจนะปวด
ไม่ได้ร้องเลยแล้วแบบ ไม่รู้อาทิตย์หน้าเจอเพลงอะไร ตื่นเต้นไม่รู้ มาแล้วแบบร้องไม่ได้
อย่างนี้ก็คือว่าสบายใจแล้วผ่านเพลงแรก เดี๋ยวพอมาครั้งหน้า ได้เพลงแรก
ก็เดี๋ยวน่าจะผ่านฉลุยนะคะนะคะก็สามารถกลับมาพบกับพวกเราได้นะคะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่ายโมงนะคะ
บ่ายโมงตรงนะครับบ่ายโมงตรงนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะครับทางด้านล่างด้วยนะครับคุณหนุ่ยคุณต้า
คุณเฉเอมคุณอ้อยแล้วก็คุณแป๊ะนะครับแล้วก็คุณหนิงคุณพ่อด้วยนะครับ
กลับมาพบกันได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้กับรายการ

ทำไงมันร้องไม่ได้ด้วยเพลงนี้ ไม่ต้องร้อง ลูกชายมานั่งชื่อน้องอะไรครับ น้อง

บอก มีประโยคชวนสงสัย ตกลงลูกเราแน่หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เรียกพี่ได้ไหม
คุณแป๊ะร้อง